เขียวขจีดีถูกอกถูกใจย่าเขียวแบบนี้อุ้ยวัวควายต้องชื่นชอบแน่ๆเลย
คุณผู้ชมค่ะดิฉันกำลังบำรุงย่าอยู่ค่ะนี่คืออาหารชั้นดีของน้องวัวน้องควาย
ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวกันด้วยนะคะ
แต่ใครก็ตามค่ะคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเรื่องย่าเนี่ยยังไม่เกี่ยวกับดิฉัน
ฉันขอดูเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของคุณภาพอากาศก่อน
ได้เลยจัดให้คุณผู้ชมได้ดูได้ตรวจสอบกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แน่นอนเป็นประจำก่อนออกจากบ้านค่ะเราอาจจะเปิดเว็บไซต์เช็คข้อมูลจากแอร์วิชวลนะคะ
ตอนนี้กรุงเทพกับเชียงใหม่ดัชนีคุณภาพอากาศไล่กันเลยนะคะคุณผู้ชม
แถบแดงนี้ก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเด็กคนชราผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ
จากนี้นะคะแถบเขตพระนครแล้วก็จังหวัดสระบุรีเองก็มีความเสี่ยงด้วยรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆนะคะ
เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนี่เลยนะคะแผนที่อากาศจะเห็นว่าก้อนเมฆกลุ่มนี้ที่พาดผ่านไปนั่นก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่นำพาเรื่องลมแล้วก็เอาความชื้นมาทำให้บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีฝนตกนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยอากาศมันปิดลมอ่อนด้วยก็เลยยังคงมีฝุ่นละอองที่ปกคลุมอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะนอกจากนี้แล้วมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะยังคงแผ่ปกคลุมภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ขณะที่มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกจาก
เทือกเขาฮิมาลัยเนี่ยปกคลุมภาคเหนือก็ทำให้เหนืออีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในบางพื้นที่ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งขณะที่ภาคใต้ขอเตือนกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมันก็จะสามารถแบ่งสัดส่วนของแต่ละภูมิภาคได้อย่างชัดเจน
ภาคเหนือภาคอีสานคือตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็นมีหมอกในตอนเช้า
รวมถึงแอบมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยในบางพื้นที่นะคะถ้าจะพูดถึงจังหวัดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะมีแถบจังหวัดลบบุรีนะคะแล้วก็จังหวัดระยองส่วนภาคใต้ค่ะ
จะมีประจวบคีรีขันพังงานะคะที่จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
แต่สำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีโอกาสเกิดฝนมากแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรขึ้นไปนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครเองค่ะก็มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ
ร้อยละสิบของพื้นที่แถบเขตบางนากรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นต้องระวังทั้งฝนต้องระวังทั้งฝุ่นในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
แต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือ
งดใช้น้ำในการทำการเกษตรนะคะหรือว่าสามารถปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยได้
ปลูกย่าแบบนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีทำรายได้ได้ดีด้วย
วันนี้ดิฉันขออนุญาตไปเก็บย่าเกี่ยวย่าก่อนนะคะ
เพราะว่าวัวควายรออยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม

อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะเจ้าทุยของแม่